ส้มละลานตาลำปางและลำพูนครับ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

เมืองรถม้าไม่ได้นั่งรถม้าเนี่ยมันไม่ใช่
แล้วไปขึ้นเวทีขอบคุณชาวลำปาง

ทั้งหมดสี่เขตเกือบกวาด ใช่ค่ะแล้วนี่นะคุณ
พิธาเขาก็ต้องทักทายเป็นภาษาเหนือด้วยนะเขาเขาสวัสดีชาวลำปางนะแล้วเขาก็
ฮักตั๋วขนาดคนก็กรี๊ดกรี๊ดใช่ไหมแล้วก็มีช็อตที่บอก
ว่าสวัสดีชาวลำปางมากันเยอะขนาดนี้ต้อง
บอกว่ายินดีจัดนักคนก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด พวกเรา อย่าเบื่อการเมือง อย่าเบื่อการเมือง เพราะถ้าเบื่อ มัน เสียงแหบกว่านี้อีก

นี่คือถ้าเราเบื่อการเมืองเมื่อไหร่
พวกเขาชนะทันที
นี่คือกุศโลบายของคนที่มีอำนาจ
ที่จะทำให้การเมืองสกปรกที่สุด
ทำให้การเมืองซ้ำซากที่สุด
ทำให้การเมืองน่าเบื่อที่สุด
ถ้าท่านเบื่อการเมืองเมื่อไหร่

เส้นเสียงใช้งานต่อเนื่อง ค่ะ เสียงจะเหลือไหมเนี่ย

คุณพิธาก็ไปสักการะอนุสาวรี

ปลาใสกับชาวลำพูนบอกว่า
ลำพูนจะไม่ลำพังอีกต่อไป
โอ้โหได้ใจอะต่อไปนี้ลำพูนจะเป็นเมืองที่ไม่มีใครต้องอยู่อย่างลำบาก
จะทำให้ลำพูนเป็นมากกว่าเมืองลำไยอันดับหนึ่งของภาคเหนือ
เนื้อเนื้อเนื้อเนื้อเอ็กโคทำเอง
คุณพิธาเนี่ยเขาไทยก็ได้อังกฤษก็ดีวลีเขาก็เด็ด
อีสานได้เหนือได้หมดเลย ใช่

พิธาให้สัมภาษณ์เรื่องประเด็นทางการเมืองนักข่าวถามว่าเอาครบหนึ่งเดือน
ตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ยนะอยากจะเรียกร้องอะไรกับกรกตไหม
ที่มีการเลือกตั้งในห่วงเวลาเดียวกัน

ประเทศไทยยังต้องใช้เวลาอยู่กับระบบ

แต่อย่าลืมว่าประชาชนคนไทย

โอ้โหไปแบบนี้นี่คนลายล้อม

พี่เบิร์ตนี่ต้องจดตัวอื่นด้วยให้ครบหกตัว

โอ้ยซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ถือไอ้สามศูนย์ที่พี่เบิร์ตบอก

เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย

นี่เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่ที่ลำพูนค่ะ
ซึ่งก็ไปสักการะอนุสวรีพระนางจามเทวีที่อำเภอเมืองเนี่ยนะ

แล้วก็มาเสนอขายคุณพิทาก็ซื้อมาคู่นึงแบบนี้
แล้วก็ถ่ายรูปกับแม่ค้าเป็นที่ระลึกด้วย
บอกว่าเผื่อถูกขึ้นมาเนี่ยจะได้มีหลักฐานนะนะ
แล้วมีคลิป ตอนที่คุณพิธาเนี่ยทานอา
แวะทานอาหารว่าที่สสลำปางของก้าวไกลเนี่ย
เอาเมนูเด็ดมาฝากเมนูเด็ดนี้คือ อะไรอะ
ได้ไหมคะ อร่อยไหมคะหัวหน้าอาหารเมือง เมนูถัดไปค่ะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวค่ะ ลาบลูก ซอยจุเขาเรียกซอยจุ ก็เก็บความหอมเยอะ
นี่ต้องมาแล้วค่ะ

ได้พวกเมนูนี่แหละที่ชาวด้อมส้ม
หรือว่าเอาทางสอสอเองเอามาให้แบบนี้

ก็พอรองท้องอิ่มท้องได้บ้างนะคะ
ในเวลาแบบสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะคะ

ทานเรียบร้อยแล้วกลับกรุงเทพไปอย่าลืมทานยาถ่ายพญาติด้วยนะคะ
คือบางทีกินอาหารแบบสุกดิบแบบนี้ค่ะ